คุณผู้ชมในช่วงเวลาวิกฤตในช่วงเวลายากลำบากแบบนี้
พูดตรงมันก็ได้เห็นน้ำใจของใครหลายคนนะ
ทำให้เราเห็นว่าเออบ้านเรามันก็น่าอยู่นะ
คนไทยเองก็ยังคงเป็นคนที่ดีและมีน้ำใจอยู่จริง
พิศนุโลกค่ะมีเจ้าของร้านอาหารนะคะ

เห็นใจทีมแพทย์จริงที่ทำงานดูแลผู้ป่วยอย่างเหน็ดเหนื่อย
ก็ทำเข้ากล่องไปจิกแจกทีมแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะ
ที่ดูแลเรื่องของโรงพยาบาลสนามอยู่
แล้วก็ยังมีหนุ่มเจ้าของรถบัตรที่ฉะเชิงเซาด้วยค่ะ
บอกว่ารถบัสของผมนี่นะพร้อมตลอดเลย

ใครที่ต้องการการเดินทางจะต้องไปดูแลผู้ป่วยไปรับผู้ป่วยอะไรยังไงเนี่ยค่ะ

ยินดีพร้อมให้บริการเนี่ยค่ะเนี่ยเอามาจอดรอแบบนี้เลย
เป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนน้องหนึ่งทรานสปอร์ตจำกัดค่ะ
โพสต์ภาพรถบัสที่จอดเรียงเป็นแถวยาวแบบนี้เขียนข้อความบอกว่า
เห็นเขาว่ามีการเคลื่อนย้ายแพทย์ไปตามจังหวัดต่างรักษาผู้ป่วยโควิด
ทางหจกน้องหนึ่งเล็งเห็นว่าเราก็จอดอยู่เฉย
เลยอยากจะอาสารับส่งชุดทีมแพทย์พยาบาลไปตามจังหวัดต่าง
เพื่อรักษาชาวบ้านให้หายไวโดยไม่เรียกร้องค่าใช้จ่าย
แล้วแต่ความกรุณาจากทางแพทย์
ถ้าเห็นโพสต์เราทางแพทย์ติดต่อเรามาได้เลย
แฮชแท็กเต็มใจอยากจะช่วยจริงครับ
แฮชแท็กรัฐไม่ช่วยเหลือเราขอให้เราช่วยเหลือรัฐเองครับ
นี่ค่ะแหมแฮชแท็กสุดท้ายนี่ก็เด็ดดวงอยู่เหมือนกันนะ
เรื่องราวนี้คนแชร์ไปกว่า สามพัน ครั้งแล้วนะคะ
ทีมข่าวเราก็เลยไปหาน้องหนึ่งน้องหนึ่งนี่คือห้างหุ้นส่วนจำกัดนะไม่ใช่ชื่อ
ทีมงานในหนึ่งรถบัสเนี่ยนะคะเขาบอกว่า

นั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านแล้วเห็นข่าวว่า
เนี่ยเดี๋ยวทีมแพทย์พยาบาลเขาต้องเดินทางใช้บริการขนส่งทั่วไป
ก็เห็นว่ามันลำบากไงใช่แล้วกว่าจะไปขนส่งเดินทางขนของขนของอีก
แถมทีมแพทย์ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วอะ เอาแล้วนึกถึงสภาพถ้าไปเองมันก็มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะ
เออมันก็ทุลักทุเลอยู่เขาก็เลยบอกว่าช่วยดีกว่า
ไหนไหนอะรถเราก็มันก็ไม่ค่อยได้วิ่งไปไหนแล้วเพราะตอนนี้คนไม่ไม่เดินทางกันอะ ใช่
เอาไปทำประโยชน์ดีกว่าแถมบริษัทได้รับใบอนุญาตที่ยืนยันว่ารถทุกคันมีการป้องกัน
มีมาตรการตรวจวัดไข้มีเจลล้างมือมีการฆ่าเชื้อภายในรถเพื่อความปลอดภัยจากทททอยู่แล้ว
เลยตัดสินใจอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้สถานการณ์บ้านเรามันกลับมาสู่ปกติให้เร็วที่สุด

ส่วนที่พิศนุโลกไปดูกันหน่อยค่ะเจ้าของร้านข้าวต้ม
นี่ก็เห็นใจทีมแพทย์เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ
น่ารักไหมคุณบรรจงฉันขอใช้คำนี้
น่ารักมาก เดี๋ยว ไข่ต้มเขาน่าทานมากเลย
เอาไปให้คุณหมอคุณพยาบาลทานกันหรือยังคะหรือไม่กล้าทาน
เก็บไว้ดูเล่น มันสวยใช่ไหม
นี่ค่ะก็เอาไปให้ทีมแพทย์ทีมพยาบาลที่ทำหน้าที่อยู่ในโรงพยาบาลสนาม
มหาวิทยาลัยนเรศวรทานกันฟรีเลยนะคะ
เพราะรู้ว่าคือทีมแพทย์เนี่ยต้องระวังตัวเองหนักมากเพราะว่าเขาคือด่านหน้า
คือถ้าทีมแพทย์มีใครเป็นอะไรไปสักคนติดโควิดหรือต้องกักตัวไปสักคน
กำลังคนมันก็จะน้อยลงอีกมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการดูแล
ในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ป่วยในเรื่องการควบคุมโรคอีก
ก็เลยนี่ค่ะข้าวต้มอารมณ์ดีนะคะก็แวะไปอุดหนุนเขาได้นะ
อยากจะให้ชื่นชมแล้วก็ช่วยอุดหนุน
คนที่มีน้ำใจที่อยากจะออกมาช่วยเหลือสังคมแบบนี้ชื่นชมจริง
ขอบคุณด้วยนะคะซึ่งเชื่อว่ายังคงมีอีก
หลายที่นะหลายร้านหลายหน่วยงาน
ที่พยายามจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแบบนี้นะคะ